มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะฮะ
บุกไปงัดโกดังร้านเฟอร์นิเจอร์
แต่ไม่ได้ขนโซฟาโต๊ะต่างอะไรร้านเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะฮะ
ไม่ได้ขโมยพวกนี้ไปแต่ขโมยอะไรรู้ไหมคุณ
ขโมยสายไฟขโมยทองแดงในสายไฟ

ตำรวจภูทรเมืองบุรีรำเข้าตรวจสอบเหตุลักษัพ

ริมถนนสายบุรีรำนางกรอง

จนทำให้ไฟดับทั้งโรงงานทั้งโกดังเลยนะครับ
แล้วก็ยังพบว่าสายไฟที่เดินสายไว้
ภายในโกดังถูกลื้อออกไปทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะคอมเพสเซอร์แอร์ที่อยู่ภายนอกโกดัง

ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะขโมยเฟอร์นิเจอร์ต่าง

แต่ว่ามาขโมยทองแดงที่อยู่ภายในคอมเพสเซอร์แอร์
และคงเข้ามาทางด้านหน้าต่างด้านหลังเนี่ยนะครับ
จากนั้นก็มาตัดระบบไฟฟ้า
หรือสายไฟทั้งโรงงานไปทั้งโกดังไป
ซึ่งตำรวจจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้โดยเร็วนะฮะ

เชื่อว่าคนร้ายเป็นกลุ่มคนหาของเก่า
ที่ตั้งใจจะมานำทองแดงในสายไฟไปขาย
แล้วก็ยังมีสายไฟเป็นม้วนอีก เจ็ดถึงแปด ม้วน
ที่เก็บไว้ในโกดังถูกขโมยไปหมดเลยนะฮะ
ยังขโมยเศษเหล็กอีกหนึ่งกระสอบด้วย
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะ
ที่มีคนร้ายกล้าเข้ามาขโมยของในโกดังแบบนี้
ขณะที่สามีเจ้าของร้านคือนายพงรัฐินะครับ
ซึ่งคุณพงศ์ก็เป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย
เซ็งสิฮะไม่มีไฟใช้ฮะจะทำฟอร์นิเจอร์ต่อก็ไม่ได้นะครับ
และเมื่อเห็นสภาพที่คนร้ายรื้อจุดไฟต่างนานาไว้
ไม่สามารถทำงานได้ก็เลยโอ้ฝากเตือน
เตือนผู้ก่อเหตุให้กลับตัวกลับใจเสียใหม่
ก่อนจะสายเกินไปนะครับแล้วก็อยากให้ตำรวจจับกลุ่มได้โดยเร็วนะฮะ